คู่หวานนะคะที่กำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว
สำหรับคุณเขตฐานทัพและภรรยาสาวคุณแน็ตนั่น
แล้วต้องบอกว่าคู่นี้เขามีวิธีการที่จะอยากมีลูกค่ะ
โอ้โหทุกวิถีทางเลยและล่าสุดเนี่ยค่ะ
ก็คลอดออกมาแล้วค่ะสำหรับลูกชายคนแรกของหนุ่มเขตที่ตั้งชื่อรอไว้แล้ว
ได้ชื่อน่ารักว่าน้องดีจ้า
ถึงกับน้ำตาคลอกันเลยเมื่อคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เขตฐานทัพและแน็ตทักษยา
เผยวินาทีแรกได้เจอหน้าลูกชายคนแรกที่ลืมตาดูโลก
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที
ที่โรงพยาบาลสมิติเวศด้วยวิธีผ่าคลอด
น้ำหนักตัว สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กรัม ถึงแม้น้ำหนักตัวจะเยอะ
โดยคุณพ่อเชื่อว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าน้องดีจ้า
เพื่อเป็นการทักทายเหมือนคำว่าสวัสดีจ้า
ส่วนชื่อจริงคือทามันแปลว่าดินแดนแห่งเทพ
งานนี้ทั้งเขตและแน็ตเตรียมความพร้อม
สำหรับการเป็นพ่อแม่มือใหม่อย่างเต็มที่
และยอมรับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต
ซึ่งทั้งคู่ตั้งใจจะเลี้ยงลูกเอง
โดยคุณแม่มือใหม่เตรียมเบรกงานหนึ่งเดือนเต็ม
ส่วนคุณพ่ออยู่ในช่วงละครปิดกล้อง
ก็จะใช้ช่วงเวลานี้ช่วยกันเลี้ยงดูน้องดีจ้า

ทั้งคู่เล็งอยากมีลูกสาวอีกหนึ่งคน
แต่คงต้องรอให้น้องดีจ้าโตขึ้นอีกสักหน่อยค่ะ
เออมันมันเหมือนได้อุ้มครั้งแรกแล้วเราก็แบบเราก็พยายาม
ก็พยายามจะลุกให้ได้พยายามจะไม่งั้นเราไปหาเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายก็ไปหาได้ในเช้าหรือขึ้นก็โอเคก็แบบไป
ปุ๊บก็แบบ คือภาพภาพแรกที่เห็นแม่ได้อุ้มลูกมันมันแบบมันตื้นตัน
เขาเป็นเด็กตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าด้วยความที่ คุณหมอให้ผลว่า
น้ำตาลน้ำตาลต่ำในช่วงแรกคลอดเพราะว่าเขา ในท้องรับประทานอาหารเยอะ
คุณแม่โดบเยอะจัดไปหน่อย เพราะฉะนั้นพอถูกตัดสายสะดือกระทันหัน
เหมือนกับร่างกายไม่สามารถผลิตกลูโคสได้ทันกับ body ของเขา
ความรู้สึกของคนเป็นพ่อมากกว่าที่รู้สึกว่าอุ๊ยเกิดปุ๊บก็โดนเลยเหรอ
มันเป็นอะไรที่แบบตกใจนิดหน่อยแต่ว่าคุณหมอก็พยายามปลอบใจตลอดว่า

ก็แบบกินแบบแหลกลานแบบ
คือจริงๆก็อยากมีผู้หญิงอีกสักคนอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าก็เดี๋ยวขอดู ดูชีวิตก่อน

จะไหวไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงแล้วมันต้องใช้การปรับตัวค่อนข้างเยอะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าเป็นยังไง

สามขวบอะไรเงี้ย สองสามขวบอะไรเงี้ย
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบหมาดๆเลยนะคะ
ขอให้น้องดีจ้าสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ